มีคนขับรถตู้เป็นคนขับรถตู้รับจ้างทั่วไป
อยู่ดีมีคนร้ายเนี่ยใช้มีดแทงจน เสียชีวิตนะคะอืม
แต่ว่าล่าสุดตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนั้นอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจนครบานพระขนงรับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิต
อยู่ภายในซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งแขวงบางจากเขตพระขนง
ก็เลยได้มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบนะคะแล้วก็เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าบุญที่มาอพาร์ทเมนต์
พบศพนายทองสาสุดล่าอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เป็นคนขับรถตู้รับจ้างทั่วไป
สภาพศพเนี่ยถูกของมีคมฟันถูกของมีคมแทงอยู่หลายจุดเลยนะคะ
หงายจมกองเลือดอยู่แล้วก็ใกล้กัน
เจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ด้วย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตอนเกิดเหตุเห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
เข้ามาภายในบริเวณบุญทิมาอพาร์ทเมนต์
พุ่งเข้าชนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนล้มลงนะคะ
จากนั้นผู้ตายก็ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งออกมาที่ริมถนน

แล้วก็คนร้ายใช้มีดแทงสักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง
จากนั้นก็ขับรถหลบหนีไป
นางสาวประพาพรสุดล่าญาติของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงแล้วผู้ตายก็มีครอบครัวนะคะ
แล้วก็มีอาชีพขับรถตู้รับจ้างทั่วไป
แล้วก็มารู้ว่าผู้ตายเนี่ยไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีคนรักอยู่แล้ว
ญาติญาติบอกว่าเคยเตือนแล้วแล้วก็เตือนมาตลอด
ดังนั้นสาเหตุที่มีการก่อเหตุนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ต้องรอการสอบสวนเพิ่มเติม
พลตำรวจตรีมงคลวรุณโนรักษาราชการแทนผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานห้าบอกว่าล่าสุดจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
คือนายจิระเดชเจริญทัศน์
พร้อมกับรถยนต์คันที่ใช้ในการก่อเหตุเลยนะคะ
เบื้องต้นนายเจรเดชรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
แต่ว่ารายละเอียดและสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ